มีเรื่องราวให้ชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นกันแบบเข้มข้นอีกแล้วนะคะ
กรณีร่างทรงชื่อดังในโลกออนไลน์ค่ะ
พ่อปู่มหาหมุณีอริยดาบทหรือนายชัยรัฐยอดพรม

เคยแบบโอ้ท้าทายฟันไม่เข้า
เคยโชว์กุญแจรถเบ้นหรูอะไรแบบนี้คือหลายอย่าง

คือถ้าเราคุ้นชินเนี่ยจะเป็นภาพ

ค่ะผมดำเคราวดำเนอะ
ก็ดังของเขาในทางหนึ่งมีคนที่เชื่อถือ
แต่ว่าจะมีเสียงคอรหาบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะส่วนล่าสุดเนี่ยเข้ามาในลุคฝั่งขวามือค่ะเขาผมทอง
ผมสั้นเลย หัวทองเลย ใช่ค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ลุคใหม่ที่ถูกพูดถึงอะค่ะ

ที่ชาวเน็ตเขาเรียกกันว่าลุงโทนี่บุหรี่ทำเอง
เป็นคนที่ตำรวจบอกว่าต้องการตัวเพราะมีความผิด

เขาเฟซบุ๊กไลฟ์แล้วมีผู้หญิงนุ่งบิกินี่ทำท่ายั่วยวนเกือบขึ้นคร่อมเลยอะค่ะ
แล้วก็ชวนให้ลงทุนในเว็บออนไลน์บอกว่าฝากเงินหลักหมื่น ได้ผลตอบแทนหลักแสน

กูบอกเลย มึงเข้ามา มึงเข้ามาตรงนี้ อะ มึงนั่ง มึงนั่งขาปู่ได้ไหมมึงนั่งขาปู่เนี่ย มึงนั่ง

ปู่ครับปู่ครับเอามือวางขาน้องหน่อยครับเออ เออ อะไรไหมอะไรไหม สบายเลยเกิน นิ่มมาก เอาไปยาวๆเลย เจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูบอกก่อนกดแชร์ก่อนสองแชร์ขึ้นหน้าเฟซและเข้า
คือเท่าที่ดูก็คือผู้ชายผมขาวลุงโทนี่บุหรี่ทำเองเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นเพจของโทนี่บุหรี่ทำเองเนี่ยค่ะ
เพื่อจะหาลูกค้าไปฝากงงฝากเงินอะไรเขาสักอย่างอะที่เขาบอกว่าได้เป็นแสนอะไรของเขาเนี่ย ใช่
จริงแล้วเรื่องแรกเนื้อหาที่เขาเชิญชวนเนี่ยก็ต้องตรวจสอบว่าเข้าข่ายเป็นการหลอกลวงหรือเปล่า
เชิญชวนให้ไป ลงทุน ในลักษณะที่ว่า ฝาก เงินหลักหมื่น ได้ผลตอบแทนหลักแสน ดูครับดูครับเอามือ วางปาก น้องหน่อยครับเออ เออ
สองก็คือเอ๊ะถ้าเป็นร่างทรงเป็นพ่อปู่เนี่ย
มีผู้หญิงมานุ่งน้อยห่มน้อยมานัวเนียแบบนี้มันได้เหรอ
คือแบบชัดเจนหมด
หลวงปู่มหาหมุณีอริยดาบทออกมาชี้แจงค่ะ อ๋อเหรอฮะ
เขาบอกว่าการแสดงค่ะอันนี้มันเป็นการแสดง
ที่เห็นเนี่ยเหรอ อืม มันเป็นการแสดง
ก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนหรือความเสื่อมเสียอะไรให้ใครนี่
ไม่ได้ทำผิดกฎหมายด้วยก็แค่รับงานแสดงพอรับงานได้ก็ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น บางอย่างมีข้อ อืม
ว่าตอนที่ถูกผู้หญิงแตะต้องตัวไม่มีอารมณ์ใดทั้งสิ้น
มีอารมณ์แค่กับภรรยาของเขาคนเดียวก่อนทำการแสดงมีการขอขมาครูเนื้อหนังก่อน
ไม่ได้จะมาแสดงกันง่ายแบบนี้นะ คือเปรียบไปเหมือนดาราไปรับรีวิวสินค้า
เขาบอกเขารับรีวิวสินค้าหรือคือรับแสดง
แล้วเขาบอกด้วยนะว่าถ้าจ้างอีกก็จะไปทำอีกนะถ้ามีใครจ้างอีกอะก็จะไปให้
นี่ยังไม่รู้ตัวอีกว่าตัวเองไปรับไปรับแสดงให้กับเว็บหรือว่าเพจ

กูไปกูก็ทำนะครับเงินเขาแล้วไม่ทำก็ช่อโกงสิ อืม คือเขายืนยันว่าที่เขาไปทำเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ได้ผิดกฎหมาย ค่ะแต่ก็ต้องตรวจสอบแหละอย่างที่บอกเชิญชวนลงทุนหนึ่ง เรื่องของการโป๊เปลือยแบบนี้มันมันก็โป๊นะมันผิดพรบคอมไหมล่ะ ใช่งานแบบนี้ ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อปู่มหามุนีนะคะ อืม ใช่ อืม
มีอะไรกระแสสังคมเนี่ยเขาไม่สนหรอก กระแสโซเชียลที่ด่าทอมาเขาก็ไม่สนเขายืนยันว่าถ้าในอนาคตมีใครมาจ้างให้ทำงานแบบนี้อีกก็จะทำอีกก็จะรับงานอีกก็จะทำงานเต็มที่เพราะเขาเชื่อว่ามันไม่ผิดกฎหมาย ทำงานทุกครั้งมันก็มีค่าตอบแทนค่าตอบแทนก็ถือว่าเป็นเงินที่เขาเอาไปเลี้ยงดูลูกไปจุนเจือครอบครัว แครับอืม อืม ต่ทีนี้ค่ะล่าสุดนะคะมีประกาศ
ของทางสมาคมส่งเสริมการเรียนรู้ยันและโหราศาสตร์นะคะ
ขึ้นนี่แหละเขาบอกว่า ภาพที่ปรากฏออกไปสู่สายตา
สาธารณะเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมในการแสดงออกและเป็น
พฤติกรรมที่ส่อไปในทางหมินต่อวิชาชีพพระเวทและการศักยันต์
นำมาซึ่งความเสื่อมเสียชื่อเสียงในวงกว้าง

ดังที่ปรากฏถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดต่อครูบาอาจารย์ สมาคมไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงจึงมีมติร่วมกันว่า อืม
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเข้าร่วมกิจกรรมใดกับสมาคม
รวมถึงจะให้หมดสภาพความเป็นสมาชิกของสมาคมโดยไม่มีข้อยกเว้นใด
เพื่อปกป้องชื่อเสียงของครูบาอาจารย์และสมาชิกของสมาคมด้วยนะคะ
คือปู่มหาหมุณีเนี่ยไม่รู้แหละว่าจะอยู่ในสมาคมหรือว่าไม่อยู่เนี่ย
อันนี้คือเขาไม่ยินดีต้อนรับแล้วล่ะ
ใช่ค่ะตัดออกจากกองสมาคมค่ะ
ก็เหมือนกับทุกวงการแหละครับมันก็มีทั้งคนที่ทำดีกับทำไม่ดี

เรื่องของปู่มหาหมุณีท่านเชื่อว่าผมเชื่อว่าท่านตัดสินใจได้
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันถูกมันผิดมันดีไม่ดีอะไรยังไง
แต่บางคนคิดว่าทำไม่ดีแต่มันดี
ก็ แล้วแต่ คิดว่าสิ่งที่ผิดมันคือถูกอะไรอย่างนี้ไง
มันก็แล้วแต่ความเชื่อใช่ไหมแล้วแต่ความศรัทธา